คุณผู้ชมทีนี้ข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้
มันกลายเป็นเรื่องเศร้าซะแล้วนะคะ
คือเรานำเสนอข่าวบอกว่าช่วงสายของวันที่ ยี่สิบ มกราคมที่ผ่านมาเนี่ย
น้องอายุสองขวบเศษชื่อว่าน้องกั้งเนี่ย

เก็บมะนาวหลังบ้านแล้วน้องก็หายตัวไป
ตอนนั้นครอบครัวสันนิษฐานสองอย่าง
คือ หนึ่ง มีคนลักพาตัวน้อง
น้องไปเล่นน้ำแล้วน้องเนี่ยจมน้ำเสียชีวิต
ปรากฏว่าล่าสุดแล้วน้องเสียชีวิตจริงนะคะ
แล้วพ่อแม่ไปเชิญดวงวิญญาณน้อง
เศร้าเสียใจภาพนี้แหละค่ะ
ทีแล้วแปดนาทีเก้านาทีแล้วเรียก กลับบ้านลูก พ่อเลิกงานแล้วนะลูกพ่อกลับบ้านแล้ว
นี่ค่ะคุณผู้ชมพ่อกับแม่ของน้องกั้งนะคะ
คือเขานิมนต์พระสี่รูปไปทำพิธีเปิดทางให้เจอน้องกั้ง
ตอนนั้นน้องยังหายตัวไปยังไม่เจอนะคะ
น้องหายตัวไปตั้งแต่ สิบเอ็ด โมงของวันที่ ยี่สิบ มกราคมที่ผ่านมา
ยายทวดเนี่ยพาไปเก็บมะนาวในสวนข้างบ้าน
นี่ค่ะ มาทำพิธีแบบนี้นะคะ
ทวดพาน้องไปเก็บมะนาวในสวนข้างบ้านที่นางรองบุรีรำ
ตอนนั้นเนี่ยอย่างที่บอกไปตั้งประเด็นการสูญหายของน้องไว้สองประเด็นนะคะ
ถูกลักพาตัวสองจมน้ำ
ที่สระห่างจากบ้านไปสักประมาณสามร้อยเมตร
แต่ว่าชุดประดาน้ำเข้าไปงมหากว่าหกชั่วโมงแล้วนะ
ก็ไม่พบครอบครัวก็เลยหวังว่าถ้าเกิดหาแล้วไม่พบ
แสดงว่าน้องอาจจะไม่ได้จมน้ำแล้วก็ศูนย์หายไป

ก็เลยมีความหวังว่าน้องยังมีชีวิตอยู่
ก็เลยกลายเป็นภาพนี้นิมนต์พระสี่รูปนะคะ
ให้เจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าที่เจ้าทางเปิดทางให้ช่วยหาน้องเจอนะคะ
ทำพิธีสวดมนต์เปิดภูมิบารมี
แล้วคุณดูนะ ท่านเนี่ยชี้ไปทางหนึ่งคือทางทิศตะวันออก
นั้น พระครูประหลัดวิชาญก็ทำนายว่า มีพญางูใหญ่มีหงอนรัดน้องกั้งเอาไว้ในน้ำแล้วเขาจะปล่อยตัวน้องคืน
ปล่อยตัวน้องกั้งให้คืนก่อนเที่ยงของวันนั้นนะ
จนกระทั่ง สิบเอ็ดนาฬิกาเจ็ดนาทีก่อนเที่ยงนะ
เจ้าหน้าที่ไปพบศพน้องกั้ง อยู่สระน้ำทางทิศตะวันออกจริง
ผิดก็ถูกต้อง ถูกต้อง
พระครูประหลัดวิชาญบอกว่าทิศตะวันออกใช่ไหมเจอทางทิศตะวันออกค่ะ
บอกว่าเจอก่อนเที่ยงใช่ไหมเจอก่อนเที่ยงค่ะไปเจอศพน้องสิบเอ็ดนาฬิกาเจ็ดนาที

สระแห่งนี้ห่างจากจุดที่น้องหายตัวไปสักประมาณหนึ่งกิโลเมตร
พอเจอศพปุ๊บแน่นอนนะคะว่าครอบครัวเขาก็เศร้าอยู่แล้วแหละ
ส่วนสาเหตุที่น้องกั้งเดินไปไกลถึงหนึ่งกิโลเมตรเนี่ยมันก็มีสาเหตุเหมือนกันนะ
เขาบอกว่าสาเหตุเนี่ยน่าจะเดินตามเจ้าต้า
เจ้าต้าเนี่ยเป็นสุนัขตัวผู้อายุสองปี
เป็นสุนัขของคนข้างบ้าน
แต่เจ้าต้ากับน้องเนี่ยชอบเล่นด้วยกันเป็นประจำนะฮะ
แล้วอาจจะเล่นกันไปเดินตามกันไปแล้วก็เดินตามเจ้าต้าไป
แต่น้องพัดตกลงไปพัดตกน้ำนะแต่ว่าที่มันสังเกตคือในช่วงกู้ภัยไปค้นหาสังเกตว่าทำไมเจ้าต้าเนี่ยไอ้หมาตัวเนี้ย
มันมีท่าทางลุกลิ้นลุกลน ถ้ามันพูดได้มันคงจะบอกแล้วว่าเกิดอะไรขึ้น นะฮะ อืม ค่ะ
จึงได้ให้พูดว่าต้าพาไปซิพาไปหากั้งหน่อย
แล้วต้าเนี่ยมันก็วิ่งไปคุณผู้ชมนำหน้ากู้ภัย
แล้วจนไปเจอศพจริงมันพูดไม่ได้แต่ว่ามันแสดงออกได้
คือมันพาไปได้ นะซึ่งกู้ภัยเอ่ยชาวบ้านเอ่ยก็แปลกใจว่า กับเกียริยาของมันเนี่ยนะคะ
เอ๊ะตอนเช้าก็เดินมาแล้วรอบนึงนะฮะแต่ทำไมไม่เจอ
ตรงจุดนี้นะเออเขาบอกว่าเดินมาไม่ใช่รอบหนึ่งสองรอบด้วยซ้ำไป
มาสองรอบทำไมไม่เจอแล้วมาเจอทีหลังเนี่ย

ทีนี้จากการตรวจสอบสภาพศพเนี่ยเบื้องต้นพบว่า
แล้วก็ยังไปเจอท่อนไม้เปื้อนเลือดลอยอยู่ข้างตัวน้องด้วย
อันนี้มันก็น่าสงสัยว่าเอ๊ะมันเป็นการเล่นกับหมาเฉย
หรือมันมีคนทำให้น้องเนี่ยบาดเจ็บและเสียชีวิตหรือเปล่า
เดี๋ยวต้องเอาไปชนะสูตรต่อที่โรงพยาบาลบุรีรำ

แต่สุดท้ายนะคุณเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยท้ายที่สุดแล้ว
คุณไพรินเจริญกุลอายุห้าสิบเอ็ดปีเป็นคุณยายของน้องกั้ง
แล้วก็เป็นตัวแทนของครอบครัวด้วย
เราไปพูดคุยนะ คุณยายบอกว่าทางครอบครัวตอนนี้
ที่สุดแล้วลงความเห็นกันว่าจะไม่ส่งศพน้องไปชนะสูตรต่อที่กรุงเทพ
เพราะทุกคนมองว่าอันนี้อาจจะเป็นวิบากรรมของน้องกั้ง

ก็เลยมีชีวิตอยู่ได้เพียงสองขวบกับอีกหกเดือนนะคะ

ก็เลยบอกว่าไม่ติดใจหรือ สงสัย แก้ไขเป็นสุนัขของน

มองว่าเป็นความผิดพลาดของคนภายในครอบครัวกันเอง

แล้วก็ทำให้น้องคลาดสายตาสุดท้ายน้องเสียชีวิตเนี่ยนะคะ

ข่าวแบบนี้ไม่อยากอ่านเลย นะฮะ
มีลูกหลานเด็กเล็กก็ต้องอย่าให้คลาดสายตา